ติดตามเหตุการณ์ในต่างประเทศกันบ้างนะครับภาพของกรุงปารีสในฝรั่งเศสนะครับ
จากเป็นศูนย์กลางของเมืองแฟชั่นระดับโลก ตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของการก่อเหตุจลาจลนะครับ
หลังจากมีผู้ชุมนุมสวมเสื้อกั๊กสีเหลืองรวมตัวกันประท้วงรัฐบาล
กลายเป็นการทำลายข้าวของมีการจุดไฟเผาข้าวของ
สุดท้ายต้องมีการฉีดน้ำรวมทั้งแก๊สน้ำตาเพื่อเป็นการระงับสถานการณ์นะครับ
มูลเหตุของการประท้วงครั้งนี้คืออะไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
นี่คือซากที่เหลืออยู่จากการจลาจลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
และเป็นการจลาจลที่เกิดขึ้นใจกลางกรุงปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศส
ภาพของบ้านเรือนร้านค้าธนาคารและรถยนต์ถูกทำลายด้วยความโกรธแค้น
จากกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อกั๊กเหลืองนับแสนคน
หลายจุดกลายเป็นทะเลเพลิง เป็นภาพในช่วงไล่เลี่ยกับที่ถนนช่องเซลิเซ่
ถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มควันสีขาวจากแก๊สน้ำตาที่เจ้าหน้าที่ยิงใส่ผู้ชุมนุม

โดยรายงานระบุว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งตำรวจและผู้ชุมนุมรวมกว่า หนึ่งร้อย ราย
หลังเกิดจราจนกลางเมืองเมื่อวันเสาร์
นายเอมานูเอล มาครองประธานาธิบดีฝรั่งเศส
ลงพื้นที่ทันทีหลังเครื่องบินแตะพื้น

ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
โดยมีทั้งเสียงเชียร์จากผู้สนับสนุน
และถ้อยคำด่าทอจากกลุ่มผู้ไม่เห็นด้วยตลอดทาง
ประธานาธิบดีมาครองคือศูนย์กลางของความขัดแย้งรอบนี้
จากนโยบายขึ้นภาษีเชื้อเพลิง
ที่ทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นร้อยละ ยี่สิบสาม ในช่วงหนึ่งปี
นายมาครองให้เหตุผลของการขึ้นภาษีว่า
เป็นมาตรการเพื่อตอบสนองการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน
แต่สำหรับชาวบ้านจำนวนมากมองว่า
นี่คือการผลักภาระเพิ่มค่าครองชีพประชาชน
แต่ปัญหาภาษีเชื้อเพลิงอาจเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง
เพราะความจริงแล้วความไม่พอใจของชาวฝรั่งเศส
ประธานาธิบดีหนุ่มก่อตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
คะแนนนิยมของประธานาธิบดีมาครอง
ดิ่งลงพร้อมกับคำถามถึงภาวะผู้นำ
ความสามารถในการบริหารประเทศ
โดยเฉพาะแผนการปฏิรูปของเขา
ที่ดูเหมือนจะไม่ได้ทำให้ชาวฝรั่งเศส
อยู่ดีกินดีขึ้นมากนัก
ทั้งหมดนี้เป็นผลให้การชุมนุมเสื้อกั๊กเหลือง
เกิดขึ้นมาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว
โดยเป็นการรวมตัวช่วงสุดสัปดาห์
ที่เกิดจากการนัดหมายในโลกออนไลน์
ไม่มีแก่นำผู้ชุมนุมที่ชัดเจน
ลามไปจนถึงเมื่อวันเสาร์

จนกระทั่งวันนี้ยังมีควันหลงจากกลุ่มรถพยาบาลฉุกเฉิน
ออกมาประท้วงสวัสดิการการทำงานด้วย

ถูกมองว่าเป็นการจราจนในเมืองที่รุนแรงที่สุด

และทำให้ประธานาธิบดีมาครอง
เรียกคณะรัฐมนตรีประชุมฉุกเฉิน
โดยมีการระบุว่ารัฐบาลพร้อมรับฟังเสียงของผู้ชุมนุม

ก็พร้อมดำเนินการทุกวิถีทาง
รวมทั้งการประกาศภาวะฉุกเฉิน

เขาเคารพในสิทธิการชุมนุม

แต่จะไม่มีทางให้ความรุนแรงเกิดขึ้น
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน